สามีภรรยาเหมือนกันแต่ว่าตอนเกิดเหตุสามีไม่อยู่บ้านออกไปทำงาน

คือคนท้องเนี่ยฮอร์โมนเขาก็จะค่อนข้างแปรปรวนหน่อยเนาะ
ก็เกิดอาการน้อยใจค่ะกลัวว่าสามีจะปันใจไปมีผู้หญิงคนอื่น
ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกในท้อง
ตำรวจต้องมาเกลี้ยกล่อมกันต้องบุกชาร์จรวบตัวกัน
แล้วก็ให้ญาติมาปลอบใจกันยกใหญ่เลยนะคะ
ตำรวจสพปักทงชัยได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีผู้หญิงเนี่ย
ใช้มีดปลายแหลมจี้ท้องขังตัวเองอยู่ในบ้านขู่จะฆ่าตัวตาย
ก็รีบลงพื้นที่มาเลยค่ะ
ก็มาเจอนางกิ่งแก้วสมิทธันอายุสามสิบปีตั้งท้องอยู่สามเดือนนะ
สามีของเธอเนี่ยคือจ่าสิบเอกอำนาจสมิทธานวัยสี่สิบห้าปี
แต่ตอนเกิดเหตุสามีออกไปทำงาน
รู้เรื่องก็คือว่านางกิ่งแก้วเนี่ยทะเลาะกันกับสามี
น้อยใจกลัวสามีจะปันใจไปมีผู้หญิงคนอื่นค่ะ
ก็เลยเอามีดปลายแหลมขู่จะแทงที่ท้องของตัวเอง
เกลี้ยกล่อมอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่เป็นผลนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะเจรจาเกลี้ยกล่อม
เป็นจังหวะที่นางกิ่งแก้วเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะ

เขาเดินถอยหลังติดกำแพงใกล้กับหน้าต่างพอดี
ตำรวจอ้อมไปที่หน้าต่างแล้วก็เลยชาร์จรวบตัว
แล้วก็คว้ามีดปลายแหลมออกมาจากมือของนางกิ่งแก้วได้

ก็ต้องให้ญาติพี่น้องเข้ามาช่วยพูดคุยปลอบใจ

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดคิดมากเกิดคิดสั้นขึ้นมาอีก
อืมโอ้เห็นแก่ลูกในท้องด้วยแล้วกัน